พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น
เป็นการค้นพบที่เหมือนกับว่าเป็นการเปิดหน้าต่างของโลกใบนี้
ให้กว้างมากยิ่งขึ้นและอาจจะนำไปสู่วิวัฒนาการ
พัฒนาการต่างในอนาคตต่อไป
ผมกำลังพูดถึงเรื่องของการค้นพบคลื่นความโน้มถ่วง

ว่าทฤษฎีสัมพันธภาพของไอน์สไตน์นั้นเป็นจริง

ค่ะ การถ่ายทอดเนี่ยเห็นบอกว่าชาวเน็ตคนไทย
ชาวเน็ตทั่วโลกให้ความสนใจเป็นเรื่องใหญ่นะคะ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ค้นพบเป็นการพิสูจน์
บ่งบอกให้เห็นว่าหลุมดำมีจริง
ถูกต้อง นะครับ แล้วก็อาจจะนำไปสู่การพัฒนาต่างๆในอนาคต ค่ะ
เหมือนกับช่วงเวลาหนึ่งเราย้อนกลับไปในยุคที่กาลิเลโอ
เขาได้มีการประดิษฐ์กล้องแล้วก็สามารถที่จะดูดวงดาว
ดูนู่นดูนี่ได้พิสูจนทฤษฎีต่างได้
เวลาต่อมามีพัฒนาการต่างเพิ่มมากยิ่งขึ้น
เช่นเดียวกันจากจุดที่ค้นพบในวันนี้
นักวิทยาศาสตร์ นักดาราศาสตร์ นักฟิสิกส์นั้น
มองว่าในอนาคตน่าจะเห็นการพัฒนาที่มากยิ่งขึ้นกว่าในปัจจุบัน
นะครับ คุณผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตามเวลาในประเทศไทยครับนักวิทยาศาสตร์นะครับ
แห่งหอสังเกตการไลโก้ในสหรัฐนั้น
ก็เปิดเผยถึงการค้นพบครั้งสำคัญของวงการฟิสิกส์ดาราศาสตร์ครับ
โดยระบุว่ามีการค้นพบคลื่นความโน้มถ่วง
จากปรากฏการณ์หลุมดำที่ชนกันนะครับ เราไปดูภาพกันครับคุณผู้ชม
ซึ่งการค้นพบในครั้งนี้ถือว่าเป็นการยืนยันนะครับว่าทฤษฎี
หลักสัมพันธภาพของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ในปี สองพัน
หรือเมื่อร้อยปีก่อนนั้นนะครับเป็นความจริง

นักวิทยาศาสตร์สังเกตการระลอกคลื่นในผ้าใบการอวกาศ

จากการที่หลุมดำชนกันในระยะไกลโพ้นแล้วก็คลื่นแรงโน้มถ่วงนี้นะครับ

จากการใช้เวลาตรวจสอบสรุปได้ว่าเป็นคลื่นที่มาจาก
เสี้ยววินาทีสุดท้ายของหลุมดำที่ชนกัน
และเคยมีการคาดการณ์ปรากฏการณ์นี้เอาไว้แล้ว
จากเครื่องที่ตรวจพบครับนักวิทยาศาสตร์นั้นเห็นกระบวนการชนกันของหลุมดำ
ที่มีมวลของดวงอาทิตย์ถึง สามสิบ เท่า
ห่างจากโลกไป หนึ่งพันสามร้อย ล้านปีแสง

ทำให้เกิดพลังงานและก็คลื่นสะท้อนมหาศาล
จากนั้นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็แปลงคลื่นความโน้มถ่วงเป็นคลื่นเสียง
ทำให้เราสามารถได้ยินเสียงของจักรวาล
แล้วก็เป็นหน้าต่างบานใหม่สู่จักรวาลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
และอาจจะนำไปสู่การไขปริศนาการเกิดขึ้นของมนุษย์

รวมไปถึงรูปแบบพฤติกรรมต่างๆของสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ด้วย